สวัสดีทั้งสองท่านนะครับแล้วก็คุณผู้ชมทางบ้านด้วยนะครับ
วันนี้กรุงเทพฝนตกฟ้านี่โอ้โหดังมาเลยนะฮะ
แล้วก็หลังจากนี้ไปประมาณหนึ่งชั่วโมง
คนกรุงคงต้องเตรียมรับมือฝนที่กำลังตกอยู่ตอนนี้นะครับ
แต่ว่าเชียงรายตอนนี้อุ่นใจได้
ถ้าเกิดติดตามข่าวมาอย่างต่อเนื่องเราก็มีการคาดการณ์ว่าช่วงสุดสัปดาห์นี้ฝนจะลดลง
แต่ว่าที่มีข่าวพายุหนึ่งลูกพายุต้องบอกอย่างนี้ว่าพายุไม่ได้เข้าเมืองไทยแน่นอน
แต่ก็มีโอกาสที่เราจะได้รับลูกหลง

ใช่ครับแต่ว่าจะส่งผลกระทบมากน้อยแค่ไหน
เดี๋ยวเรามาติดตามกันนะครับว่าตอนนี้เกิดอะไรขึ้นกับสภาพอากาศเมืองไทยของเรากันบ้างนะครับ
รวมไปถึงเรื่องของการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศที่จะเกิดขึ้นหลังจากนี้เป็นต้นไป
เริ่มต้นกับกราฟิกนี้นะครับเป็นแผนที่แสดงภาพเรด้านะครับ

ตอนนี้บริเวณตอนกลางของประเทศไทยกลุ่มฝนค่อนข้างใหญ่ละทีเดียว
เคลื่อนตัวจากฝั่งตะวันตกฝั่งพม่าไปยังฝั่งตะวันออกก็คือฝั่งลาวนั่นเอง
ส่วนบริเวณทางตอนบนภาคเหนือจะสังเกตว่าค่อนข้างโล่ง
ส่วนใหญ่ก็จะมีลักษณะของกลุ่มฝนที่เป็นกลุ่มเล็กเท่านั้นนะครับผ่านไปผ่านมา
โดยถ้าหากดูภาคกลางตอนนี้กรุงเทพมหานครครับกำลังมีกลุ่มฝนกลุ่มใหญ่ละทีเดียว
เรียกได้ว่าเข้ามาปกคลุมทุกเขตนะครับมีฝนตกหนักก็คือสีแดงเข้ามาปกคลุมด้วย
ก็คาดการณ์ว่าจะค่อยเคลื่อนที่ผ่านพื้นที่กรุงเทพมหานคร
แล้วก็ปริมณฑลภายในหนึ่งชั่วโมงนี้ก็อาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมในผิวการจราจรได้ในหลายจุด
ส่วนนี้เป็นสถานการณ์ฝนในพื้นที่จังหวัดเชียงราย
จุดที่ตอนนี้ทีมปฏิบัติงานค้นหากำลังปฏิบัติการกันอยู่อย่างต่อเนื่องตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมา
จากการตรวจสอบจุดนี้จะสังเกตว่ามีกลุ่มของฝนปรากฏอยู่
มีโอกาสที่จะเกิดกลุ่มฝนในบริเวณดังกล่าวนะครับซึ่งเป็นแนวภูเขานะครับ
เป็นจุดที่กระแสลมเข้ามาปะทะแล้วก็หอบความชื้นมาด้วย
แนวภูเขาเหล่านี้ก็สามารถที่จะทำให้เกิดฝนตกได้ในบริเวณดังกล่าว
ซึ่งโอกาสแบบนี้อย่างที่บอกว่ามีไปจนถึงประมาณช่วงเที่ยงคืน
หลังเที่ยงคืนฝนก็จะลดลง ซึ่งแน่นอนแล้วครับว่าปริมาณฝนที่ตกลงมาในคืนนี้กับคืนก่อนหน้านี้ต่างกันมาก
คืนนี้ก็เพียงเล็กน้อยเท่านั้นอาจจะเป็นอุปสรรคบ้างเล็กน้อย
แต่ว่าก็อาจจะส่งผลต่อสุขภาพร่างกายใครที่จะอยู่บริเวณดังกล่าวไปปฏิบัติหน้าที่บริเวณดังกล่าวก็คงจะต้องระมัดระวังกันหน่อยนะครับ
ส่วนนี้ครับเป็นภาพดาวเทียมนะครับแสดงการก่อตัวของสองปัจจัยที่สำคัญตอนนี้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

ผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ